ทีนี้ไปดูยโสธรคุณฟังนะฟัง ดีนะอืม
บ้าน ฟ้าผ่าลงมาฟบ อ่า
กลางบ้านเลยนะ คิดว่าเหลืออะไร กลางบ้าน
บ้านเหลือซากแต่คนเหลือเชื่อสามชีวิตรอดหมดเลย

หลังคาไปหมดเลย หลังคาไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ
แล้วรู้ไหมคะโชคดี
ไม่ใช่ดิเดี๋ยวคนจะต่อว่ารสลิน

ลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ยนอนอยู่บนชั้นสอง
แล้วห่างจากจุดที่สายฟ้าฟาดลงมาสี่เมตรเท่านั้น

ไฟไหม้ดีนะไฟไม่ไหม้บ้านเพราะอะไรรู้ป่ะ
ฝนมันตกฝนมันตกมาช่วยดับไฟ
แล้วเนี่ยค่ะกลายเป็นว่าอ๋อรอดทั้งสามชีวิตเลยนะคะ

เพราะว่าหลายคนบอกว่าเดี๋ยวจะเอาบ้านเลขที่ของบ้านหลังนี้
ไปซื้อลอตเตอรี่อันนี้ฉันไม่ได้พูดเองนะ

ตรงนี้ก็คือบ้านโนนสะอาดตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองยะโสธรค่ะ

คุณมุกดาแสงสุวรรณท่านอายุห้าสิบปีแล้วนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านท่านนี้ค่ะเห็นไหม
ยังยิ้มได้เพราะอะไรอะ ก็อย่างน้อยก็รอดชีวิตได้ ยัง
ก็รอดชีวิตไม่เจ็บไม่เป็นอะไรเลยนะคะ
คือเขาเล่าให้ฟังแบบเล่าให้ฟังชนิดที่ว่าเห็นภาพรายละเอียดมายิบเลยนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาสักประมาณห้าทุ่ม
ทุ่มหลับไหมหลับกันหมดแล้วนะคะ
ตอนนั้นเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักเธอกับสามีนอนอยู่ที่ห้องชั้นล่าง
ส่วนลูกชายนอนอยู่ชั้นสองก็คือชั้นบน
ตอนนั้นจู่ไฟฟ้าดับไฟฟ้าดับแล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นมา
บริเวณชั้นสองของบ้านก็เลยขึ้นไปดู
พอดูปุ๊บสิ่งที่เห็นต่อหน้าต่อตาคืออะไรรู้ป่ะ
น้ำฝนไหลนองเต็มชั้นสองเลย

เปิดให้น้ำฝนมันลงมาใช่ไหมคะ

นองเต็มบ้านเลยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของบ้านเล่าหน่อยค่ะ
พ่อว่าบ้านเฮาพังบ่พ่อ ก็ลูกชายก็แล่นลงมาเคาะประตูเสียงเคาะประตูก็ ก็ได้ยินแต่ว่าก็บ่มีสติสิมาเปิดนะลูกก็เลยว่าแม่แม่แม่แม่

แต่ว่าสติกับมันไปหูมันก็ดับไปแล้ว

ยังต้องถามรู้สึกยังไง

เกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะคะ
คือคุณมุกดาบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเรียกขวัญ
แล้วก็เตรียมทำบุญบ้านครั้งใหญ่ด้วยนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าลงพื้นที่แล้ว
ไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านนะคะ
โดยเฉพาะตัวนายกเทศบาลตำบลทุ่งแต้ค่ะ

เดี๋ยวจะเอาเลขที่บ้านไปหาซื้อลอตเตอรี่
เพราะเกิดมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

คุณตายแล้วไม่บอกนี่โกรธกันตายเลย

เลขอะไรรู้ไหม สิบเจ็ด จ้ะ

เดี๋ยวใจเย็นเลขที่สิบเจ็ด
หมู่ที่เก้าเดือนเก้าไง อ๋อ

เลขสิบหนึ่งเจ็ดเก้าดีไหมเลขดีไหม

หมายถึงว่าในสิ่งที่มันโชคร้ายมันยังมีความโชคดีอยู่บ้าง
ก็ลองตามหน่อยนะคะไม่เสียหาย